ดิวอลิสลาค่ะลูกดิวกำลังจะเป็นคุณแม่คนแล้วนะคะ
ผ่านการเฉลิมฉลองเรียกเพื่อนมาบอกว่าฉันท้องแล้วจ้า
งานปาร์ตี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะด้วยความคลื้นเครงค่ะ
แต่ว่าความอบอุ่นเนี่ยมันยังอยู่มันยังตลบอบอวนอยู่เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยของเราก็ได้เจอสาวแอร์พันธิลาค่ะ
เพื่อนสนิทลูกดิวนั่นแหละในงานเปิดคลินิกของหมอฤทธิเรืองฤทธิ์ค่ะ
ที่เซ็นทรัลบางนานะคะเราเลยคว้าคุณแอร์เนี่ยมาเมาส์มอยกันนิดนึงละกัน
แอร์เนี่ยเผยว่าจริงเนี่ยรู้เรื่องนี้มานานแล้วดีใจกับเพื่อนมากเลย
แล้วก็พยายามปิดเงียบเอาไว้เลยนะไม่บอกใคร
กระทั่งจนถึงวันที่เขาในจัดปาร์ตี้เฉลยว่าท้องแล้วจ้ามีน้องแล้วจ้านี่แหละค่ะ
ส่วนชุดดอกกุหลาบที่ใส่ไปวันนั้นเนี่ยแอร์ก็เพิ่งโพสต์ลงไอจีนะคะ
ก็เป็นลูกดิวนี่แหละที่บอกให้ใส่มาเพราะว่ากลัวเพื่อนจะไม่สวยมางานไง
ก็อยากจะให้เพื่อนสวยสวยไปเลยจ้าดีใจโอ้ที่ดิวเนี่ยมีความสุขค่ะ
แล้วเพื่อนก็ได้รับนะคะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองเลยใจเย็นลง
พร้อมที่จะเป็นคุณแม่นะคะเต็มตัวแล้วด้วยโอ้โหชุดนี้สวยมากเลยนะ
บรรยากาศงานในวันนั้นน่ะน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็คุณดิวก็สวย
สมที่เป็นแบบคุณแม่มือใหม่อะไรอย่างเงี้ยและพี่ดิวค่ะก็เอาท้องเนี่ยมาชนแอร์ด้วยนะ
ตามความเชื่อไงเนี่ยคุณผู้ชมค่ะท้องน่ะเอาคนท้องนะเขาอยากมีน้องใช่ไหม
ใครที่อยากมีน้องเนี่ยให้เอาท้องเนี่ยไปชนกับคนท้องไง
ก็เป็นโมเมนต์แบบขำค่ะเพราะว่าดิวเองก็รู้ว่าแอร์เนี่ย
ไปฝากไข่ตั้งใจจะสร้างครอบครัวไว้แล้วด้วย
แต่ว่าตอนนี้แอร์ยังไม่ท้องนะคะอย่าพึ่งนะคะอันนี้ชนเอาเคล็ดเฉยนะคะ
ว่าไปว่ามาค่ะคนที่งงที่สุดคือใครรู้ไหมนี่ข้างหลังเลย
ไม่ใช่มาชนกันเองแบบนี้เออนะคะบางทีก็เป็นวัฒนธรรมที่แบบว่ามันแบบไม่ไม่เข้าใจจริง
ที่บ้านเราก็เป็นความเชื่ออันนั้นเขาก็ไม่เข้าใจ

มีความสุขด้วยมากค่ะหนูพูดกับเขาแบบบ่อยมากว่าเออมันเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราเราหายห่วงแบบอีกหนึ่งสเต็ปเลย
เพราะว่าบทบาทของการเป็นคุณแม่เนาะแอลว่าเขาก็เปลี่ยนไปเขาใจเย็นขึ้นหรือวิธีคิดวิธีพูดของเขา
ดิวแกล้งไง เออแต่ว่าก็แบบขำๆเราขำๆกันอยู่แล้วปกติเราจะชอบไปลูบท้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เลยแบบว่าเหมือนอยู่ดีก็จับมาแบบชนชนชนถูอะไรอย่างนี้
คุณเซฟเขาก็งงไงว่าทำอะไรอะธรรมเนียมอะไรเพราะว่าฝรั่งไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เล่าไปให้ฟังว่าแบบเออเนี่ยคนไทยถือว่าถ้าสมมุติว่าชนท้องกับคนท้องเนี่ยเราจะท้องด้วย
คุณแซคก็บอกไม่ได้ไม่ท้องคุณต้องไปชนกับแฟนคุณนู่นต้องไปชนกับผู้ชายเออนางไม่เข้าใจ
ชนกับผู้หญิงจะท้องได้ยังไงต้องไม่ชนกับผู้ชายเอาใครแถวนี้ไหมล่ะอยากท้องเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออนะก็เข้าใจนะคะคุณเซบาสเตียนเนี่ยเขาเป็นคนต่างชาติอะเนาะบางทีเอ้ยอยู่ทำอะไรอะเอาท้องชนกันทำไมอะมันเป็นความเชื่อค่ะ
แสดงว่าเตรียมตัวแล้วนะ เตรียมที่จะรับขวัญหลานคนต่อไปแล้วนะคุณแอร์นะลองดู

คนของผู้ชาย